งานเดียวกันเมื่อวานนี้ไปเจออีกค่ะ
ควงคู่กันมาเปิดตัวออกสื่อเป็นครั้งแรกเลย
สำหรับคู่รักอนันดากับแฟนสาวดีไซเนอร์คนสวยคนแซ่บคนนี้นะคะ
ในงานฉลองครบรอบห้าปีนะคะ
คนตรงกลางอ๋อนี่เหรอแฟนอนันดา
ก็ทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะฝ่ายหญิงเมื่อวานนี้จัดมาเต็มเลยจ้

สำคัญขนาดนี้ก็ได้กำลังใจจากอนันดาแหละ

ล้ๆและทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กันด้วยนะคะ
อะไรยังไงนะคะในการคบหากัน

ค่ะเขาก็คอยให้กำลังใจซัพพอร์ตทุกอย่าง

เขาก็คอยแนะนำทั้งแบบหลายอย่าง
เป็นแฟนเราอะกดดันมาก บอกเขาไปสิแบบง่ายมากสบาย

คือเรื่องอนาคตก็คือส่วนอนาคต

ซึ่งมันจะเป็นยังไง

เก็บไว้เป็นส่วนของอนาคตไป
แฟนเรากดดันเปล่าก็บอกเขาไปสิ

อยากร้องเพลงดีใจด้วยนะด้วย
สัมภาษณ์อนันดาตั้งแต่หนังเรื่องแรก
จนตอนนี้อนันดามีแฟนไปประมาณหลายคนแล้ว

ดูว่าเออเขาจะคบผู้หญิง เยอะแยะดีใจ ด้วยนะ เอา